เมื่อวานนี้ฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกสองพันสิบเจ็ดนัดที่หก

ก็สร้างตำนานด้วยการเป็นผู้เล่นคนแรก

ชนะไปสองประตูต่อศูนย์ก็ได้ประตูจากมงคลทศกรัยนาทีที่ ยี่สิบ นะครับ
แล้วจากนั้นเนี่ยพวกเขายังฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็ต่อด้วยประตูของธีรศิลป์แดงดาครับที่ชาร์จลูกมุมแคบ
เข้าไปนาทีที่ หกสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับ

เจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับ มุมมันแคบจริงๆแต่เขาก็ยัง
ยิงลูกนี้เข้าไปได้นะครับเป็นประตูที่เขากลายเป็นตำนานเลยทีเดียวครับ
ทำให้เจ้ามุ้ยนั้นกลายเป็นคนแรกนะครับที่ยิงครบ หนึ่งร้อย ประตูในไทยลีก
กับสโมสรเดียวและเป็นคนที่สามที่ยิงหนึ่งร้อยประตู
ต่อจากสารวุฒิชัยคำดีและเครตันซินวาครับ
นอกจากนั้นนะครับเมืองทองยูเนเต็ดก็ยังรั้งจ่าฝูงต่อไป
ด้วยการเก็บ สิบแปด คะแนนเต็มโดยไม่เสียประตูให้กับคู่แข่งในฤดูการนี้เลยนะครับ
แล้วก็ยังสร้างประวัติศาสตร์ใหม่เป็นทีมที่ชนะต่อเนื่องนานที่สุดใน
หลังจากจบเกมครับ เจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาก็ได้รับเสื้อที่ระลึกหลังจากทำประตูให้กับเมืองทองครบ หนึ่งร้อย ลูก
โดยมีนายระวิโหลทองประธานที่ปรึกษาและผู้ก่อตั้งสโมสรร่วมด้วยนายวิลักษ์โหลทองรองประธานสโมสร
ลูกชายของนายระวิเป็นผู้มอบให้นะครับ ไปดูมุมน่ารักกันหน่อยเมื่อวานนี้นะครับ
น้องมัดริดประพังกรแดงดาลูกชายของเจ้ามุ้ยเนี่ย ก็มาร่วมแสดงความยินดีกับคุณพ่อด้วยนะครับ
นี่ครับโชว์ความน่ารักด้วยการหัดเดินในสนาม เอส ซี จี Stadium ก่อนที่จะล้มลงกับพื้นแบบนี้
แต่ก็ยังลุกขึ้นมาได้พร้อมกับเรียกรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะได้ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ
ขณะที่อีกหนึ่งคนที่ต้องพูดถึงของทีมเมืองทองนะครับวัฒนาพลายนุ่มกองกลางหน้าใหม่ของทีมชาติไทยครับ
ในสัปดาห์หน้าเนี่ยตัวเขาก็กล่าวว่ารู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้ติดทีมชาติพร้อมกับบอกกับแฟนบอลว่าอย่าเพิ่งเปรียบเทียบตัวเขากับสารัชอยู่เย็นที่บาดเจ็บและมีมีชื่อติดทีมชาติไทยในครั้งนี้ครับ

ก็ถ้าโดยตำแหน่งมันไม่แน่
มันก็อาจที่ที่จะแทนตำแหน่งสารัช

Character ผมกับสหรัฐมันมันก็อาจคล้ายกัน
แต่มันก็ไม่เหมือนกันก็ไม่อยากให้พวกแฟนบอล
หรือว่าใครมาคาดหวังว่าผมผมจะมาแทนสหรัฐอะไรอย่างนี้ครับ

ก็อยากให้พวกพวกโค้ชหรือว่าพวก พี่โก้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแฟนบอลอะไรอย่างเงี้ย
ก็มองว่าว่าตำแหน่งที่ผมจะไปเล่น

ก็มองว่ามันเป็นตำแหน่งของในตัวผมอย่างนี้ครับ
ก็ไม่กดดันนะครับผมก็ขอทำหน้าที่ของตัวเองให้มันดีที่สุดครับ
ถึงจะโดนตัดออกหรือว่าไม่ตัดออกก็พอก็ดีใจครับ
ติด ยี่สิบเก้า คนก็ถือว่าดีใจแล้วครับ
ส่วนอีกคู่นะครับบางกอกกลาสชุดลายเขียวดำนะครับ
เมื่อวานนี้โดยทีมเยือนนั้นนำก่อนนะครับ
จากเจซีจอนนาทีที่ ยี่สิบสี่ ครับ
แต่ว่าทีมกระต่ายแก้วนะครับมายิงแซงเป็นสองประตูต่อหนึ่ง

ก็มามงตีเสมอให้กับทีมแข้งแข้งเทพนะครับ

แล้วก็โดนชาตรีชิมทะเลครับ
เอาชนะไปสามประตูต่อสองครับ
ซึ่งเป็นรองแชมป์เก่าอยู่อันดับที่แปดมีเจ็ดคะแนนครับ
ก็ทำให้เชียงรายรั้งอันดับสองตามเมืองทองอยู่สองคะแนน
บุรีรำรั้งอันดับสามตามเมืองทองสี่คะแนนนะครับ